สืบสกุลคะช่วงนี้ข้าวเหนียวราคาแพง
ช่วงนี้ได้ซื้อทานบ้างยังคะ ไม่ค่อยได้ทานข้าวเหนียวเลยช่วงนี้
แต่จะบอกว่าพื้นที่ไหนราคาข้าวเหนียวเป็นยังไงเอาส่งมาบอกกันได้
แต่แหมพอข้าวเหนียวแพงข้าวบรรจุถุงมันแพงแบบนี้
มันก็เลยมีปัญหาเป็นการซ้ำเติมพ่อค้าแม่ค้า

ผู้หญิงคนนึงเขามาขโมยข้าวที่หุงบรรจุถุงกับข้าวเหนียว
แล้วมาขโมยประจำเลยคุณผู้ชมมาเป็นเวลาเลยประมาณตีสี่ครึ่ง
กล้องจับภาพได้ด้วยเอาดูกันหน่อยค่ะ
นี่ดู สิ หยิบไปเลยทีแรก ไม่ หยิบไป เลยเหรอฮะ ไม่วางเงินทิ้งไว้ซะ หน่อย

แรกดิฉันก็เข้าใจว่าจะรีบเอาข้าวเหนียวไปให้ลูกหลานกินหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวตอนสายตอนร้านเปิดกลับมาจ่ายตังค์หรือเปล่า
แต่เปล่าเลยค่ะไม่ได้กลับมาแล้วทำแบบนี้เป็นสิบครั้งแล้วนะ
ผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าค่ะประมาณนี้
แล้วเห็นไหมที่เอาให้ดูนี่มันบ่อยหลายครั้งมาก
มีทั้งเดินมาหยิบเองขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
แล้วดูสิคะเขาเปิดในกล่องโฟมที่มันมีทั้งข้าวบรรจุถุง
ข้าวหุงแล้วนะข้าวเหนียวเนี่ยหยิบไปเลย
จุดตรงนี้คือร้านขายของชำชื่อว่าร้านกุ้ง
อยู่ที่ซอยบางวัวบางจากที่ตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เราได้ไปเจอเจ้าของร้านด้วยเจ้าของร้านเนี่ยคือนางสาวกิ่งดาวบัวแก้ว

บอกปกติจะมีคนเอาข้าวถุงที่หุงแล้วกับข้าวเหนียว
ส่งที่หน้าร้านฉันช่วงตีสี่ทุกวันเลย
แต่หัวขโมยผู้หญิงในกล้องวงจรปิดที่นักข่าวเห็นนั่นน่ะ
เขาจะแอบมาช่วงประมาณสักตีสี่ครึ่งมาเกือบทุกวัน
แล้วรอบนึงนี้ที่มาหยิบไปเนี่ยนะคะก็ขโมยไปสองถุงบ้างสามถุงบ้างสี่ถุงบ้าง
บางวันมาคนเดียวบางวันมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง
แล้วที่ก่อเหตุก่อเหตุมาเป็นสิบครั้ง
กล้องวงจรปิดมีทั้งจับภาพได้แล้วก็จับภาพไม่ได้
นี่คือคุณกิ่งดาวที่เป็นเจ้าของร้านเอาฟังความรู้สึกเขาหน่อยค่ะ

ข้าวจะวางอยู่หน้าร้านแล้ว ใช่แต่ไม่เคยหายเราก็มีมาข่าวนี้แหละที่ มันบ่อยเกินอะวันหนึ่งแล้วก็เว้นมาสองแล้วก็มาเมื่อวานแล้วมาวันนี้ เราคิดว่าเขา
จะเอามาจ่าย คิดว่าจะเอามาจ่ายแต่ไม่มา กลับมาขโมยใหม่ สี่ถุง ถุงละเจ็ดบาท แล้วเมื่อเช้านี้ สี่ถุง ถุงละ เจ็ดบาท
คือคุณพี่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้เยอะแต่ทำไมมันมาทุกวันเลยอะ
แล้วกำไรที่เธอขายเนี่ยขายข้าวถุงละเจ็ดบาทก็ไม่ได้เยอะค่ะ
แต่โดนคนร้ายขโมยไปแบบนี้ไม่มีกำไรเหลือแล้วบางวันก็ขาดทุน
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแม้กระทั่งข้าวถุงที่มันหุงบรรจุถุงเนี่ย
กับข้าวเหนียวยังต้องมาขโมยแล้วก็ถามนะ
พี่พี่กิ่งดาวไปแจ้งความไว้หรือยังไปลงบันทึกประจำวันไว้หรือยัง
บอกว่าอ๋อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ที่สพบางปะกงเพื่อให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
นี่พี่กิ่งดาวควรตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะ แล้วพอใกล้ๆเนี่ยไปแอบย่องดู
พอเขามาขโมยอีกเพราะเขามาประจำนี่เออ เออนะครับ